คุณผู้ชมฮะมีเหตุประทึกที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
พระรูปหนึ่งไปนั่งขวางทางรถไฟ

ถ้ารถไฟมาเดี๋ยวจะทับร่างพระรูปนี้นะครับ

แต่พระอยู่ในอาการเหมือนหลอนเหมือนหวาดกลัวอะไรสักอย่าง
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์นะฮะ
ไม่ได้ ไม่ ไม่ไม่ก็ไม่จับได้ก็ไม่จับได้ ไม่วัดไม่วัดไม่วัดไม่วัด
คุณผู้ชมฮะคลิปยาวที่เห็นเนี่ย
คือจริงมันเป็น สองจุดสอง เหตุการณ์ สอง คลิปนะ

คือพระรูปนี้ไปนั่งอยู่กลางรถไฟ
เจ้าหน้าที่ก็มานิมนต์ให้ท่านออกจากรางรถไฟ
เถอะท่านนะนิมนต์เชิญออกมาเลยนะฮะ
นี่คือที่สถานีรถไฟคลองจันดีที่ตำบลหลักช้าง
อำเภอช้างจังหวัดนครศรีธรรมราช
ท่านก็นั่งอยู่แบบนี้ในลักษณะเหมือนหวาดกลัวอะไรสักอย่าง
ดูสิหันไปหันมานะฮะหวาดกลัวอะไรสักอย่างนะฮะ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมนิมนต์ให้ออกมาจากราง
ใช้เวลากว่า๑ชั่วโมงไม่เป็นผล
แต่อยู่พระรูปนี้ท่านก็ลุกขึ้น
แล้วก็เดินออกจากรางรถไฟเอง
จากนั้นท่านเดินเข้าไปในตลาดคลองจันดี

เจ้าหน้าที่ก็กลัวว่าพระรูปนี้ที่มีอาการหลอน
อาจจะไปสร้างความเดือดร้อนหรือทำร้ายคนอื่นก็ได้

เพราะว่าตอนที่อยู่ที่รางรถไฟก็มีปลาก้อนหงก้อนหิน
ทีนี้พอมาตลาดก็ยังมีอาการแบบเพ้อพูดคนเดียวด้วย
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนามัศกาลชาร์จ

ชาร์จแล้วก็นิมนต์ไปสงบสติอารมณ์หน่อย
แต่ว่าพระรูปนี้ก็เหมือนมีลักษณะอาการ
คือพยายามขัดขืนดิ้นรนอยู่ตลอดเวลานะครับ
ทีนี้ฮะเจ้าหน้าที่ก็นิมนต์ท่าน

ทราบว่าพระรูปนี้คือพระบัณฑิตอายุสามสิบปี
ท่านบวชเป็นพระลูกวัดที่วัดจันดี

ซึ่งพระบัณฑิตมีบ้านอยู่ที่บ้านโคกทือตำบลหลักช้าง
ก็อยู่ระแวกนี้แหละครับที่อำเภอช้างจังหวัดนครศรีนี่แหละฮะ
เคยเห็นท่านเดินบินทบาททุกเช้าเลย
แต่ว่าในวันเกิดเหตุช่วงเวลาประมาณสักตีสอง
เห็นพระบัณฑิตเดินอยู่บริเวณรางรถไฟ

ก็เลยพยายามเข้าไปสอบถามพระท่าน
แต่พบว่าอาการของพระท่านไม่ปกติคุณ
หลอนหวาดกลัวหวาดระแวง
ไม่ยอมพูดจาไม่ยอมให้ญาติโยมเข้าใกล้เลยนะฮะ
แล้วก็กลัวกลัวว่าญาติโยมจะเข้ามาทำร้ายคุณ

พระท่านจะคลุ้มคลั่งแล้วก็ทำร้ายญาติโยมนะฮะ
ก็เลยต้องแจ้งตำรวจและกู้ภัยเข้ามาระงับเหตุนะครับ

คาดว่าพระรูปนี้น่าจะไปเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดด้วย
เจ้าหน้าที่นะฮะก็ต้องติดต่อทางญาติ
แล้วก็ติดต่อทางวัดให้มาให้ข้อมูลหน่อย
เกี่ยวกับเรื่องของพระรูปนี้มีการเสพยาเสพติดหรือเปล่า
แล้วก็หลังจากที่เจ้าหน้าที่ควบคุมไว้
ทางญาติก็มาถึงที่เกิดเหตุตรงนี้
รับตัวพระบัณฑิตกลับบ้านไป
ก็ทางญาติบอกว่าจะนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลต่อไป

สรุปแล้วอาการคุ้มคลั่งหวาดกลัวนี้เกิดจากอะไร
ถ้าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดพระเกี่ยวกับยาเสพติด
ก็ต้องนำไปศึกก่อนแล้วถึงจะไปบำบัดรักษาต่อไปนะ